เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูวงเสวนาทางการเมืองที่น่าสนใจกันหน่อย
เสวนาปฏิรูปประชาธิปไตยจากชุมชนฐานรากสู่ประเทศ
ก็มีนักวิชาการแล้วก็นักการเมืองร่วมงานเสวนาในครั้งนี้
แล้วก็ให้ความเห็นน่าสนใจเรื่องของการเลือกตั้งภายใต้กฎกติกาใหม่

อย่างอาจารย์อนุสรธรรมใจซึ่งเป็นกรรมการสถาบันสร้างอนาคตไทยบอกว่า
การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใต้รัฐธรรมนูลปี สองพันห้า
เชื่อแบบนี้นะคะว่าจะเกิดปัญหาวุ่นวาย
ความวุ่นวายตามมาเพราะว่ามีเรื่องของระบบการจัดสรรปันส่วนผสม
ที่เป็นช่องว่างทำให้เกิดการซื้อเสียงมากที่สุด
ในขณะที่ยังอยู่ในบรรยากาศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็ไม่เป็นธรรม
ดังนั้นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็คือ
เมื่อมีรัฐบาลแล้วพักการเมืองจะต้องจับมือกัน
เพื่อแก้รัฐธรรมนูลให้เป็นประชาธิปไตย
มาใช้รูปแบบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วม
พร้อมเสนอให้สวงดออกเสียงเลือกนายกรัฐมนตรี
และฟังเสียงจากประชาชนผ่านการเลือกตั้งเท่านั้น
อันนี้อาจารย์อนุสรเขาเสนอมาแบบนี้นะคะ
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งท่านจากฝากฝั่งการเมืองค่ะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
บอกว่าประชาธิปไตยต้องเริ่มจากฐานรากชุมชน

แต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นกติกาใหม่
อันนี้มันไม่ตอบโจทย์เพราะว่าดึงอำนาจมารวมที่ส่วนกลาง
แล้วทางออกเรื่องนี้ก็คือจะต้องเพิ่มโอกาสให้กับประชาชน
กระจายประชาธิปไตยไปทุกด้านค่ะ
อีกหนึ่งท่านก็คือนายนิกรจำนงผู้อำนวยการ
พักชาติไทยพัฒนานะคะเห็นว่า
รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้พรรคการเมืองพบปัญหาอย่างมาก

พักการเมืองถูกทุบถูกทุบให้แตกกระจาย
กระทั่งพักมันแตกออกเป็นพักเล็กพักน้อย

ดังนั้นควรแก้รัฐธรรมนูล
โดยเน้นกระจายอำนาจไปอย่างประชาชนเหมือนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ